คุณผู้ชมคะถ้ายังจำกันได้นะคะก่อนหน้านี้เคยมีประเด็นดราม่าฟิตเนส
ระหว่างซื้อเจ๊สั่งลุยพี่บุ๋มปนัดดาและสาวเจนี่เทียนโพสุวรรณนะคะ
ซึ่งล่าสุดเนี่ยพี่บุ๋มก็ได้ย้ายออกแล้วไปสร้างสแมทยิมเป็นของตัวเองนะคะ
ซึ่งต้องบอกเลยว่าการลงทุนครั้งนี้เธอลงทุนอย่างมหาศาลกว่าหกสิบล้านบาท

ซึ่งในวันนี้ค่ะพี่บุ๋มปนดาพร้อมกับคุณสามี
เปิดสแมทยิมนะคะให้บันเทิงไทยรัฐของเรา

จะเป็นอย่างไรติดตามได้กับคุณกริตภัทรผิวรมนผู้สื่อข่าวไทยรัฐทีวีของเราค่ะ

ครับ มี อะไรให้ช่วยไหมครับ? โอ้ ย

แบบเนี้ย เอาอย่างนี้ เอาอย่างนี้เดี๋ยว

ก็แบบอยากได้กล้ามแบบนี้ครับพี่บุ๋มเนี่ยอืมแบบ

นางอยากได้คนนี้แบบอะไรอย่างนี้มากกว่า

สภาพยังไม่สามารถปกปิดได้เลย
ฉันน่ะแค่เหลือบหางตาก็รู้อยู่แล้ว

คนขนาดนี้หรอกอีบ้า หนูแอบแล้วนะคุณแม่
เออแอปแอปแตกอะสิ ได้มีโอกาสมาเยี่ยม
ของคุณแม่แบบโอ้โหใหญ่โตมาก

เพราะว่าเราเราก็อย่างที่รู้นะย้ายจากที่ เก่าออกมาที่ใหม่ จ้า จ้า
แล้วก็เลยอยากทำอย่างที่ใจตัวเองอยากทำอย่างเต็มที่

ไทยรัฐไม่พี่รู้ไหม ไทยรัฐไทยรัฐไทยรัฐ คุยเรื่องไอติมอยู่ ออกกำลังกายแต่คุยเรื่องไอติม

ของค่ะ ไม่ใช่เหรอคะ ไม่ใช่
เคยมา พี่จะเทคโอเวอร์แล้ว อ๋อ

เวอร์สามีเขาด้วย อ๋อ

Noise.
พี่ไม่เคยมาเจอผมเลยนอกจากเอกเท่านั้น

จริงๆอะครับเอ่อเรา

พอครู สอนคลาสมาเห็นบอก อืม
พี่พี่จะทำใหญ่ไปไหน
ลงทุนไปเท่าไหร่คะ บอกตัวเลขได้ไหมเอ่ย?
ลงทุนไปเท่าไหร่ก็ หกสิบ ล้านค่ะ เงิน

ไม่เน็ตหรอกค่ะมีบวกบวก
ลงเดี๋ยวต้องลงทีวีลงนู่นลงนี่อีกอะไรอย่างนี้
เรียกว่าเป็นเรื่องใหญ่ที่สุดเลยไหมครับสำหรับการทำธุร

อะแล้ว ถ้าผมเป็นเออ เออ เอออะ บ้านอัน นั้นบ้านส่วน บ้าน อันนั้นเป็นทรัพย์สินให้ลูก แต่เพียงแต่ว่าอย่างนี้มันเรื่องของธุรกิจ
แล้วก็เป็นสิ่งที่ที่คืออย่างที่บอกว่าบุ๋มก็คิดว่างานในวงการมันไม่มั่นคง ถาวร นะคะบุ๋มเองก็อยากจะทำอะไรที่ข้างนอกบ้างธุรกิจบ้างอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็ เป็นธุรกิจที่ที่สามีเราถนัด ค่ะ อืม อืม
คุณหนุ่ยแอบเห็นลานจอดรถเราไปดู
อันนี้มันก็เป็นต้นเรื่องเหมือนกัน

ก็เลยแบบคุณแม่ก็เลยแบบเคลียร์ให้มันแบบสบาย
ใจ เออ โอ้โห เออใช่ นี่ขนาดแบบเนี่ยเห็นไหม
ขนาดบอกว่า เอ่อเต็มที่ตรงนี้นะคะ

ครับ อ๋ออันนี้แล้วก็ที่จอดรถยังได้ตรงฝั่งนู้นอีก

แล้วผ่านปัญหาผ่านอะไรมาเยอะแยะเนาะ

คือผมก็ไม่ได้ถึงขั้นว่าแบบว่าจะเรียกว่า happy อะไรมาก

หวังว่ามันน่าจะไม่มีอะไรหนักกว่านั้นแล้วนะ
พี่บุ๋มฝั่งฝั่งนู้นคือเคลียร์เรียบร้อยแล้วใช่ไหมครับ

แล้วก็ไม่อยากให้มีปัญหาค้างคา
แล้วก็ทุกสิ่งทุกอย่างอย่างที่เราเรียกร้อง
ก็ได้ตามที่เราต้องการกันทั้งสองฝ่าย
วันนี้เห็นภาพรวมของทุกอย่างที่มันเราสร้างขึ้นมา

โห นิดนึง

ต้องถามคนที่ไปเห็นดีกว่าสมมติ

เออ อาเชิญชวนละกันเนาะ ใช่
แต่ว่าของเราน่าสนุกยังไง

อ๋อเรากำลังจะมีแฟรนไชส์ จ้ะ
แฟรนไชส์ใครสนใจอยากมีช่องของตัวเอง

ครับโอเควันนี้ขอบคุณพี่บุ๋มกับพี่เอกมาก
ขอให้แบบร่ำรวยรุ่งเรือง
โอ้โหดูคนที่จะมีความสุขเนี่ย

ปกติไม่ออกกำลังกายโดนซื้อเจ๊สั่งลุยเบรก
ดูเจ๊ยืนท่านี้ พี่บุ๋มโอ้โห
แต่จริงนะคุณถ้าเกิดว่าเราชอบเรารักอะไร
สนใจอะไรแล้วเรามุ่งมั่นตั้งใจที่จะทำยังไง

อาจจะมีอุปสรรคปัญหาบ้างเล็กน้อย นิดหน่อยนะคะ

ต้องสร้างด้วยตัวเองนะต้องหมั่นไปถูกไหม

ลองปรึกษาพี่บุ๋มดูก็ได้เหมือนกันนะคะ